ผมอยากจะให้ฝากเตือนภัยกันไว้เพราะบางทีเราเข้าไปยังโรงพยาบาลคือเราก็คงจะเจ็บป่วยอะเนาะ
แต่บางทีเราก็ไปเจอกับหมอพยาบาลแล้วเราคิดว่าเราปลอดภัย
บางทีถ้าคุณเกิดผิดพลาดพลาดพลั้งในบางจังหวะคุณอาจจะป่วยหนักกว่าเดิมก็ได้นะฮะ
คุณดูให้ดีคลิปนี้มันไวมากผมจะคุยกันหมอผมไม่เป็นไรหรอก

อันนี้ท่าสวยนะจริง ๆสิบคะแนนเต็มไปเลย จริงสิบคะแนน

สิบคะแนน ค่ะโอ้โหนึกว่ายิมนาสติกนะคะ

ให้ดูคือเตือนภัยนะไม่ได้มาขำพี่เขานะ
ไม่แล้วคุณอย่าไปโทษพี่พยาบาลสิ
คือเขาคงจะเจ็บขามาแหละผมว่านะ
แต่ในจังหวะนั้นคงจะแบบว่าคุณหมอแค่นิดเดียว
มือเห็นไหม อ่ามือลง
แล้วยังไงวาย มันวืดครับ

ค่ะแต่โชคดีที่เท้าข้างขวาพี่เขาคงเจ็บไหม
แล้วเขาก็เลยต้องเกร็งไว้มันก็เลยไปติดกับผนัง
ทำให้พี่เขาไม่ร่วงลงไปอะอ่าไง คุณ ดูให้ดี พี่พี่เขาต้องเป็นนักตะกร้อเก่า เนี่ยจังหวะขาตึงอะดิฉันชอบ
จังหวะขึ้นฟาด จริงจังหวะขึ้นฟาดขาจะเหยียดตรงเนี้ย โอ้โห
ใช่เหมือนกันเหมือนยิมนาสติกเห็นไหม
ตะก้อแน่ ใช่มันมันเหยียดตรงเป๊ะ บอกแล้วว่าสิบคะแนน ดีนะ

คิดสภาพถ้าขาไม่พลาดสีไหลลงไปเลย
ว่าพี่คงไม่เป็นไรนะแล้วก็อย่าโกรธเรานะ
เอาคลิปของพี่มาออกอากาศแบบนี้ พวกเราไม่เกี่ยวคุณชนะคนเดียวเลยนะคะ
รักกันจริง จริงนะงั้นไม่พูดแบบนี้
เอายังไงก็เป็นห่วงเป็นใยให้พี่หายไวแข็งแรงแล้วกันนะคะ
แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ด้วยนะจ๊ะ